มีพิมพ์เขียวใช่ไหมทางหัวหน้าโรงงานเนี่ยเป็นคนไปชี้
รวมถึงเพื่อนของเจ้าของโรงงานที่เคยทำงานอยู่ที่นี่

แล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดต่างด้วย
ดังนั้นตอนนี้ผู้สื่อข่าวรอรายงานอยู่นะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเปลวเพลิงขนาดใหญ่นั้นจะดับไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับ
แต่ตลอดทั้งวันของช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงตอนนี้
ยังคงมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาอีกครั้งประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้นั้นเปลวเพลิงนั้นได้ดับไปแล้วคุณผู้ชมครับ
แต่จากภาพด้านหลังคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
เข้าใส่ในพื้นที่ที่มีการปะทุอยู่อย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะมีการรักษาอุณหภูมิบริเวณจุดนี้ไว้
เพื่อไม่ให้เกิดความร้อนและมีเปลวไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เหนือจากรถของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ดับเพลิงของเทศบาลต่างในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้น
ยังคงมีการนำเอาเฮลิคอปเตอร์
มาใช้บินในการที่จะเปลวโปรยผงผสมโฟม
ขออภัยครับโปรยน้ำผสมโฟมนะครับ
รวมไปถึงผงสารเคมีนั้นมาบริเวณจุดนี้ด้วย
เพื่อเป็นการควบคุมความร้อนนั่นเอง
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับหัวหน้าโรงงาน

ที่เคยทำงานในบริษัทแห่งนี้
วันนี้เขามาที่โรงงานอีกครั้งนะครับ
พร้อมกับพาผมนั้นเดินดูความเสียหายบริเวณโดยรอบของโรงงาน
ซึ่งเมื่อคืนหัวหน้าของโรงงานคนนี้
เป็นคนชี้จุดที่ไปปิดวาวของสารเคมีที่อยู่ภายในโรงงาน
ซึ่งจากการสำรวจในวันนี้พบว่าโรงงานนั้นได้รับความเสียหายทั้งหมด
โดยหัวหน้าของโรงงานบอกเล่าให้ผมฟังนะครับว่า
ในคืนวันเกิดเหตุนั้นตัวเองนอนอยู่ภายในโรงงาน
โดยมีพนักงานอยู่ประมาณแปดถึงเก้าคน
ก็พบกับควันสีขาวลอยฟุ้งและไหลมาตามพื้น
และมีกลิ่นเคมีกระจายออกมาเต็มพื้นที่
ซึ่งตอนนั้นตัวเองรู้แล้วว่าน่าจะมีความเกิดขึ้นความผิดพลาดเกิดขึ้นภายในโรงงานนะครับ
จึงรีบวิ่งหนีออกมายังป้อมยามด้านนอก
ซึ่งขณะนั้นพนักงานทุกคนต่างวิ่งหนีตายออกมากระจัดกระจายไปบริเวณด้านหน้าของโรงงานห้าคน
และด้านหลังของโรงงานอีกสี่คน
จนกระทั่งได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นและมีเพลิงขออภัยครับและมีประกายเพลิงตามมา
ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวคิดอยู่อย่างเดียวนะคะว่าต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน
ทางหัวหน้าของโรงงานยังบอกกับผมนะคะว่าตัวเองนั้นไม่เคยพบเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
ภายในโรงงานตอนนี้ยังรู้สึกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าคืนวันเกิดเหตุนั้น
กระบวนการการทำงานนั้นทุกอย่างปกติแต่ยังไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นจากจุดใด
ซึ่งยังไม่มีโอกาสถามพนักงานในโรงงานคนอื่นเพราะแต่ละคนนั้นยังคงแยกย้ายกันอยู่
ซึ่งระหว่างนี้พนักงานในโรงงานก็จะยังคงเข้ามาดูแลในพื้นที่
โดยมีการแบ่งกะเข้ามาเฝ้าดูแลควบคุมพื้นที่อีกครั้ง
เราไปฟังเสียงของหัวหน้าโรงงานแห่งนี้กันครับ
เขาก็บอกเขาทำก็คือขบวนการอะไรก็ปกติทุกอย่าง
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปเกิดปัญหาตรงไหนก็ยังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันอีกครับ
ก็คือหาที่นอน ไม่มีที่นอนใช่ไหมบ้านพักมันพังหมดแล้วก็เลยแยกย้ายกันหาที่นอนก็ยังไม่ได้เจอกันอีกอยู่
เพื่อนสนิทของเจ้าของโรงงานและเคยทำงานที่โรงงานแห่งนี้มาตรวจความเสียหายบริเวณจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับผมโดยบอกเพียงว่าต้องการที่จะคุยกับคนที่ควบคุมดูแลการดับเพลิงในพื้นที่นี้
เพราะจะชี้จุดบริเวณต่างของโรงงานให้สามารถควบคุมเพลิงและกลิ่นสารเคมีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้เป็นการฉีดน้ำควบคุมอุณหภูมิ และควบคุมเพลิงไว้ไม่ให้ประทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
แต่ยังคงมีเสียงระเบิดจากใต้พื้นผิวดินดังขึ้นมาเป็นระยะ ซึ่งวันนี้ยังคงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวนสองลำโปรยโฟมและผงเคมีเพื่อควบคุมเพลิงไว้อยู่เป็นระยะไม่ให้เกิดไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการบอกเหตุผลที่ยังคงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยโฟมนั้นนะครับว่าเนื่องจากบริเวณจุดนี้ยังคงมีความร้อนอยู่และมีโอกาสที่จะเกิดประกายไฟขึ้นได้จึงต้องฉีดโฟมและน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อไม่ให้เกิดประกายไฟขึ้น
โดยในพื้นที่ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงเพราะยังไม่ปลอดภัยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ขณะที่การดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นคุณผู้ชมครับทางตำรวจบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการ
สอบปากคำอย่างละเอียดซึ่งเบื้องต้นทางพนักงานของโรงงานให้การว่าวันเกิดเหตุมีประกายไฟเกิดขึ้นภายในโรงงานก่อนที่จะมีการระเบิดเกิดขึ้นแต่จะเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นต้องให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งไปฟังเสียงผู้บัญชาการขออภัยครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจัง

ประเมินพื้นที่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนจะพิจารณาให้ประชาชนกลับเข้าสู่บ้านเรือนอีกครั้งโดยสำหรับการเยียวยานั้นมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อเป็นการประสานระหว่างบริษัทรวมไปถึงทางผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นที่จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการยืนยันณขณะนี้เบื้องต้นนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถให้เข้าสู่ภายในพื้นที่ในระยะประมาณหนึ่งกิโลเมตรถึงสองกิโลเมตรได้ซึ่งช่วงบ่าย
จะมีการแถลงข่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสมุทรปราการครับ นะครับทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นใน พื้นที่นะฮะตลอดช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมานะครับก็ภาพทั้งหมดที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยถือว่าเป็นภาพใหม่ทั้งหมดนะสำหรับ ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ อืมค่ะ